ซีเกมก็มีข่าวคราวมาฝากกัน
ตรงที่ว่าสี่ผู้เล่นตัวหลักจากชุดใหญ่
ก็อยู่ในข่ายที่เล่นชุดสี่เกมได้อยู่แล้วอย่างที่เราทราบกัน
ก็มีกำหนดเรื่องของการเดินทางไปสมทบกับทีม

คราวนี้การเตรียมทีมของชุดใหญ่ที่ไปเสริมไหมนะ

ถือว่าส่งรายชื่อได้ค่อนข้างน้อย
แล้วของเราอย่างที่บอกของเราไม่ได้ใช้ผู้เล่นอายุเกิน
ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่จะให้ผู้เล่นในแต่ละชาติเนี่ย
ส่งผู้เล่นที่อายุเกินได้สองคน

แต่ว่าทีมชาติไทยของเราตัดสินใจไม่ส่ง
เพราะว่ามองเห็นถึงผลประโยชน์ในระยะยาวมากกว่า
อันนี้ก็น่าชื่นชมนะครับแต่ก็ต้องรับให้ได้กับผลการแข่งขันด้วย
แต่ผมเชื่อว่าด้วยผู้เล่นที่มีอยู่เนี่ย
ต่อให้ไม่มีผู้เล่นซีเนียที่อายุเกินตามโคต้าเนี่ย

จากที่เคยเล่นด้วยกันมาหลายต่อหลายคนที่ขึ้นมาในชุดเยาวชนเนี่ย
น่าจะเอาตัวรอดไปได้แต่จะไปถึงเหรียญทองไหมเนี่ย
อันนี้ยังไม่กล้าฟันทงแต่อย่างน้อยเนี่ยตามเป้าหมายผมว่าน่าจะผ่านรอบแรกไปได้
มุมมองคุณข้าวเป็นยังไงบ้างครับความเคลื่อนไหวตรงนี้
ก็ต้องยอมรับค่อนข้างหนักสำหรับการแบ่งสายที่ออกมานะครับ
อยู่สายอินโดนีเซียเวียดนามนี่ก็เป็นสองทีมที่น่าจะ
เป็นทีมที่มาแย่งการเข้ารอบกับเราแหละพูดกันตรง
คือถ้าหลุดไปได้มันก็สบายอะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านตรงนี้เนี่ย
สื่อสารกับแฟนบอลเองหรือว่าการเตรียมงานตรงนี้เนี่ย
ผมว่าข่าวสารน่าจะต้องมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น
เพื่อจะได้เข้าใจตรงกันว่าคือเราไปในสภาพที่เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้นะครับ แล้วเราก็ไม่ได้ใช้ผู้เล่นอายุเกินอย่างที่บอกนะครับ
สี่ผู้เล่นหลักทั้งสุภโชคเอกนิตสุภชัยและสุพนัทนะครับ
น่าจะมีโอกาสเข้ามาสมทบ ต้องขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของนักเตะด้วย
อันนี้เป็นสิ่งที่โค้ชนิชโนบอกเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ
น่าจะไปสมทบในช่วงการเดินทางไปแข่งขันที่ฟิลิปปินส์วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนครับ
เพราะว่าทั้งสี่คนเนี่ยคาดการณ์ว่ามีรายชื่อกับทีมชุดซีเกมที่จะประกาศรายชื่อในสัปดาห์นี้ค่อนข้างแน่นอน
ถ้าเกิดร่างกายไม่มีปัญหา ถ้าไม่เจ็บจากเกมทีมชาติกับเวียดนาม
นิชิโนเนี่ยจบจากเวียดนาม สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด เข้าแคมป์ไปดูทีมก็คงจะลงรายละเอียดสักแป๊บหนึ่งนะครับ
มีเวลาไม่ได้นานมากคราวนี้สิ่งที่เราได้ยินข่าวสารมาตลอดคือสมาคมก็ตั้งเป้าอยู่แล้วว่าจะคว้าเหรียญทอง
ตรงนี้เนี่ยกดดันทั้งทีมงานแล้วก็นักเตะอยู่แล้วนะ

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่คุณพาธิสุวพงศ์รองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยนะครับว่า
เพราะเขามองว่ารายการนี้เป็นรายการที่สำคัญกว่า เพราะมีตั๋วโอลิมปิกเป็นเดิมพันสามที่นั่งนะครับ
เพื่อต่อยอดมาสู่รายการนี้ต่อไป
คราวนี้ก็ต้องดูว่ากระแสโดยรวมของแฟนบอลคิดเห็นอย่างไร
อย่างนั้นเราไม่ผ่านรอบสุดท้ายเลยนะครับ
ก็เป็นสิ่งที่ต้องคบคิดเหมือนกันนะครับในการทำงานในอนาคตหลังจากนี้นะครับ